ลุยเดี่ยวจับโจรปล้นแท็กซี่

แท็กซี่ปลอดภัยแต่ตัวเองเจ็บหนัก
ฟังนาทีชีวิตจากปากตำรวจใจเด็ด
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา